ให้คุณผู้ชมดูสิ่งเหล่านี้ที่อยู่หน้าผม
ผมเชื่อว่าหลายบ้านอาจจะมีการเลือกซื้อสินค้าแบบนี้มาติดบ้านไว้

ถามว่ามันมีความจำเป็นจริงหรือไม่

อุปกรณ์ต่างในการฉีดพ่นสเปรแอลกอฮอล์
มีแสงสีฟ้าแบบนี้หลายบ้านมีไว้แล้วนะฮะ
นี่ฮะผมทดลองให้ดูก่อนนะครับ
เพิ่มความเร็วความแรงเนี่ยนะฮะ
อีกอันหนึ่งที่หลายบ้านตอนนี้ก็เริ่มมีแล้ว
นี่ครับนี่คือเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะฮะ
ถ้าใช้ก็เปิดเครื่องนะครับใส่นิ้วแบบนี้
รอเวลาในการวัดออกซิเจนในเลือดของเราเอง
ตัวเลขก็จะขึ้นมาแบบนี้นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ต่างๆอีกมากมายแต่ถามว่าอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้มีความ

และถ้าบางครั้งเราไปเจออุปกรณ์ที่ไม่ได้คุณภาพ

วันนี้มีการทดลองเรื่องของไส้กรอกมีชีวิต
ให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้กันนะครับ สุขภาพดีนะ

บอกว่าไส้กรอกมีชีวิตเหรอ?
หรือว่าปลาย่างปลามันตายแล้ว
มันยังมีชีพจรหรือมีออกซิเจนในตัวเหรอนะฮะ
เรื่องนี้รายการของเราหาคำตอบให้คุณผู้ชมครับ

นั่นก็คืออาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

โอ้โหเมื่อกี้เปิดคลิปให้คุณผู้ชมดูไปแล้ว

อาจารย์อันนี้มีคนส่งมาให้อาจารย์พิสูจน์ใช่ไหมฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับอุปกรณ์ตัวนี้ครับ

เพราะว่าตอนนี้เครื่องที่มีลักษณะอย่างนี้ครับ

ห้อดูโลโก้หรืออะไรยังไงฮะหรือว่าดู
เพราะมันสวยงามหรือหน้าจอชัดเจนอะไรอย่างนี้ไหม

แต่ว่าอย่างที่น่าสนใจในการมองก็คือดู
ต้องภาพความแปรปรวนของมันด้วยนะครับ

จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีความคลาดเคลื่อนนะครับ
ไม่ควรจะเกินบวกลบ สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ใหญ่นะครับ
หรือว่าบวกลบสามเปอร์เซ็นต์สำหรับเด็กนะครับ
นี่ก็จะอยู่ที่เครื่องที่ที่ได้รับอนุญาตนะครับ

ที่สำคัญก็คือว่าจะเป็นเรื่องการใช้งานมากกว่า

อย่างเช่นที่สำคัญคือจะต้องใช้ที่ปลายนิ้ว

แต่ต้องเป็นนิ้วที่ไม่มีการทาเล็บเอาไว้ครับ อืม

มองผ่านเนื้อของนิ้วเราแล้วลงไปที่ตัวรับ

หรือว่าใช้พวกที่เป็นเล็บปลอมเนี่ยครับ

ครับนี่ผมก็ลองแบบอาจารย์นะ สองสาม ครั้งค่าไม่เปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่

เราไว้ใช้ในการมอนิเตอร์ติดตามตัวเราเองว่า

ปกติค่าพวกนี้ควรจะต้องได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
สิบเจ็ด เก้าสิบแปด หนึ่งร้อยเนี่ยโอเค แต่ถ้าเกิดเป็นค่าต่ำลงมาเนี่ยเป็นตัวเตือน
เราเจอปัญหาที่เขาเรียกว่าเหมือนการเป็น
แต่ว่าถึงเวลาเนี่ยอยู่ก็ตกอย่างรวดเร็วมากซึ่งเราจะไม่รู้ตัวเลย
แต่ว่าค่าออกซิเจนที่ปลายนิ้วเขาจะช่วยบอกได้
วิธีการคือเขาบอกว่าถ้าเราหนีบไว้นะครับ
เราเป็นเราเราเรารู้ว่าเราติดเชื้อแล้วนะเราจะตรวจสอบร่างกายเราทุกสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ย
เราหนีบไว้แล้วเราออกกำลังกาย
ออกกำลังกายสักสองสามนาทีเนี่ยดูซิว่าค่ามันลงมาเยอะแค่ไหน
ครับคนทั่วๆไปมันควรจะลงแล้วก็กลับมาในสภาวะเดิมได้ในเวลาไม่ช้านะครับ
แต่ถ้าปอดเรามีปัญหาแล้วถ้ามันจะตกลงค่อนข้างเร็วมากนะครับ

ดังนั้นคำถามสำคัญแหละอาจารย์
อุปกรณ์ชิ้นนี้จำเป็นต้องมีในทุกบ้านไหมฮะหรือทุกคนต้องซื้อไว้ไหมฮะ

ครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามีลักษณะของการที่ติดเชื้อขึ้นม

เท่าไหร่ให้เขาได้ครับ อ๋อดัง
อันนี้ที่ซื้อมาใช้ได้
เก็บไว้ใช้อย่างจำเป็นนะครับ
นี่ฮะก็เป็นหนึ่งไอเทมแล้ว
อาจารย์ฮะยังเห็นโอ้โหอีกหลายไอเทมหลายอุปกรณ์เลยที่ตอนนี้มีการแชร์กัน

เครื่องพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อที่มีแสงสีฟ้า
หรือว่าอุปกรณ์ต่างออกซิเจนกระป๋องอย่างนี้
ยังมีไอเทมอื่นอีกไหมฮะที่ควร
หรือยังไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อไว้ที่บ้าน

ปืนที่ใช้พ่นแอลกอฮอล์ยาฆ่าเชื้อเนี่ยครับ
แต่ขอบอกว่าไม่ได้ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับครับ
การทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคที่พื้นผิววัสดุที่ดี
ก็คือการใช้น้ำยาเนี่ยครับลงไปแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดถูนะครับ
ไอ้ที่ประเภทข้นๆอันละไม่กี่สิบบาทก็ ใช้ได้แล้วนะอ๋อ

แล้วมันก็ทำให้ปริมาณที่ลงไปที่พื้นผิวเนี่ยอาจจะไม่มาก
ต้องฉีดไปในพื้นให้ชุ่มนะครับแล้วก็ถ้าเกิดฉีดแบบนั้นอีกแล้วบอกว่ามีแสงเนี่ยครับ
ติดไว้ก็มีประโยชน์ครับเช่นออกซิเจนกระป๋องนะครับ เอาไว้ฉุกเฉินครับ ครับ

ครับคือถ้าเกิดเรามีผู้ป่วยนะครับ
โควิดที่ค่อนข้างจะ มีความเสี่ยงสูง

ครับถ้าเกิดอาการที่เขามีกระทันหัน
เราไม่มีออกซิเจนช่วยเขาเลยเนี่ยครับก็จะลำบาก
ครับ ดังนั้นการโยนเส้นกระป๋องมาไว้หรือว่าเครื่องช่วยบ้านเนี่ยครับก็เป็นเรื่องดี
สามารถจะให้ตรงนั้นได้แต่ให้ให้ให้มีไว้ในเกินเชิงที่ว่าเพื่อให้แล้วก็เดินทางไปโรงพยาบาล
โอ้โหหลายอย่างที่อาจารย์แนะนำมาดีมากเลยนะครับ

ต้องสัมผัสที่อาจจะมีโอกาสเสี่ยงได้รับของละอองน้ำลายนะครับ

งั้นถ้ากระเด็นใส่ตัวใส่เสื้อผ้าเนี่ยมันก็จะติดเสื้อผ้าเราไปด้วยได้
เขาก็เลยบอกว่าต้องมีชุดที่เป็นเหมือนคลุมทั้งตัว
ตั้งแต่คลอดลงมานะครับจะได้ป้องกันว่าไม่โดนผิวนะเออนะครับ
อืม ไม่จำเป็นสำหรับคนทั่วไปจะต้องใส่คร